สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้พักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปที่เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกของการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรจะเย็นสบายเหมือนช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหรือเปล่า
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยแรกที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้น
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้บริเวณทางตอนบนนั้นได้เจอกับอากาศหนาวเย็นตอนกลาง
ได้สัมผัสกับลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
พบว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้น
ก็จะทำให้อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถึงตอนกลางนั้นค่อยสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับ
ท้องฟ้าเมฆก็จะเริ่มเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในขณะที่สิ่งหนึ่งที่ตามมาและต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ดังนั้นใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ

เปิดไฟตัดหมอกขณะขับขี่ยานพาหนะด้วยนะครับ

คำนวณก็พบว่าตลอดเดือนมกราคมครับ

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะระยะภาพ
รวมแล้วก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงเป็นส่วนมากครับแล้วก็ปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็น
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคครับกับมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ในบางวัน
ส่วนภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นจะมีอากาศเย็นกับมีอากาศหนาวในบางพื้นที่
ส่วนมากบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับที่สำคัญอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในบางวัน
ตามยอดดอยยอดภูรวมทั้งบริเวณเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ
รวมไปถึงมีโอกาสที่จะเกิดน้ำค้างแข็งได้อยู่ในบางวันครับรวมไปถึงมีหมอกหนาในหลายพื้นที่
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝน
ทำให้เกิดคลื่นลมแรงอย่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงนะครับ
นั่นก็หมายความว่าฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นก็จะลดลง
ลมก็จะอ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าในระยะนี้เองครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนเกิดคลื่นลมแรงนั้น
ยังคงมีอากาศที่จะเพิ่มกำลังความรุนแรงเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีกำลังแรงขึ้นเมื่อใดก็จะทำให้ฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

คลื่นลมนั้นก็อาจจะมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ช่วงเวลาที่กระแสลมดังกล่าวนั้นมีกำลังแรง
แต่ว่าครึ่งหลังของเดือนมกราคมพบว่ากระแสลมจะมีการเปลี่ยนทิศทาง
จากแต่เดิมนั้นเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือ
จะมีการเปลี่ยนทิศทางเป็นกระแสลมตะวันออกรวมถึงกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
จากอิทธิพลของกระแสลมดังกล่าวก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ฝนลดลงโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยรวมไปถึงอาจจะมีแดดแรงในบางวัน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปตลอด
จนถึงสิ้นเดือนมกราคมยังไงในช่วงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งช่วง
มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องก็คงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ